คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสุนัขพิษบูกันหน่อยค่ะ
ที่มันไปขย่ำแขนคนงานชาวกะเหลี่ยงที่เฝ้าสวนเนี่ยนะคะ
คือแขนขวาเขาเวอะเลยโดนพิษบูขย่ำ

ใช่ค่ะทางด้านภรรยาทางด้านญาติของคนเจ็บ
บอกว่าอยากให้เจ้าของเนี่ยมารับผิดชอบหน่อย
เนี่ยแขนเขาอยู่ในสภาพแบบนี้

ใช่ค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะคือตำรวจก็ไปตามหา

เจ้าของเขาบอกแบบนี้ปกติมันไม่ดุนะมันไม่กัดใคร
ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่บุกรุกเข้ามาก่อน
เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมตามความคืบหน้ากรณี
พิษบูกัดแขนคนงานเฝ้าไร่ชาวกะเหลี่ยงนะคะ
คือตอนนั้นคนงานชาวกะเหลี่ยงเขาก็เดิน
จะไปเก็บผักเอามาต้มผักจิ้มน้ำพริกกิน

แต่ว่าโดนพิษบูมันขย่ำเข้าแล้วแขนเวอะเลย
หมอก็เลยต้องตัดแขนขวาทิ้ง
เหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ทางด้านญาติแล้วก็ภรรยาเนี่ยอยากให้เจ้าของสุนัขออกมารับผิดชอบ
อยากให้มาเยียวยาให้กับสามี
ล่าสุดนะคะพนักงานสอบสวนสพแก่งกระจาน
ก็พาภรรยาของนายลูแวร์กว่าบุ
ซึ่งเป็นคนเจ็บเนี่ยพร้อมด้วยนายนกฮูก
คนที่เข้าไปช่วยเหลือนายลูแวร์แล้วก็ล่ามชาวกะเหลี่ยงเนี่ยนะ
นั่งรถเข้าไปในพื้นที่สวนผลไม้ที่เกิดเหตุ
สวนผลไม้นี้คือสวนของนายทวนชื่นฤทัยอายุเจ็ดสิบห้าปี
ก็ไปถึงเนี่ยไปเจอกับเจ้าพิษบูตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่าเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนอายุประมาณสามปี
มันถูกล่ามโซ่อยู่ติดอยู่กับต้นเสา
แล้วก็ยังมีเป็นสุนัขอีกตัวหนึ่งพันธุ์ไทยสีน้ำตาล
ลุงทวนเนี่ยนะคะที่เขาเป็นเจ้าของเจ้าของสวนตรงนี้
เขาก็บอกว่าที่สวนมันมีเนื้อที่สักสี่สิบไร่
เป็นผลไม้ผสมทั้งทุเรียนลำไยเงาะผลไม้อื่น
แล้วลุงทวนก็บอกว่าเลี้ยงหมาเอาไว้เฝ้าสวนสี่ตัว
ช่วงนี้คือมันกำลังมีผลผลิตไงคะ
แล้วมีคนเข้ามาในสวนมาขโมยพวกผลไม้มาขโมยอะไรพวกนี้บ่อย

เตือนนายลูแวร์เตือนนายนกฮูกแล้วบอกว่าอย่าเข้ามา
เพราะว่าเดี๋ยวลุงทวนจะปล่อยหมาให้มันเฝ้าสวนเอาไว้
แต่วันเกิดเหตุช่วงสองทุ่มตอนนั้นลุงทวนดูทีวีอยู่
ได้ยินเสียงหมามันเห่าอะค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไร
แล้วมารู้ทีหลังว่ามีคนเข้ามาในสวนแล้วก็โดนเจ้าอ้วนพิษบูเนี่ยมันกัดนะคะ
แล้ววันนั้นมันยังไงวันนั้นที่มันมากัดมันยังไง มากลางคืนนะ เออมากลางคืน ครับ มากลางคืนนะ ครับมากลางคืนก็ตกสองทุ่มแล้วตอนนั้นก็มา ทีนี้หมาทีนี้ มัน อยู่ในเขต บรรยากาศอยู่ในเนี้ย หมาเนี้ยแล้วก็เดินอ้อมมานี่มาเรื่อยแล้วแหละ ที่ที่

เนี่ยค่ะลุงทวนก็ชี้ให้ดูแต่ตอนที่นักข่าวช่างภาพเราเข้าไป

เห็นไหมคือมีน้องหมาเนี่ยถึงแม้จะโดนล่ามโซ่อยู่
แต่ว่ามันก็เห่าตลอดเลยกลัวว่ามันจะหลุดมาเหมือนกัน
นี่ค่ะตอนนี้คือที่ลุงทวนพาตำรวจเข้าไปดู
ในสวนที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นรองเท้านี่ไหมคะ
รองเท้าแตะแล้วก็หนังสติ๊ก

คนงานที่โดนกัดนะคะตกอยู่ในสวน
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะมีการสอบปากคำลุงทวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจะยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ
เน้นเรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนเพื่อเห็นแก่มนุษยธรรม
เพราะว่าจุดที่นายลูแวร์โดนกัดอยู่ในเขตสวนของลุงทวนด้วย
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยามวิการด้วยค่ะ